อ่าอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ท่องเที่ยวต่างประเทศคนไทยนิยมนะคะ ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยส่งทีมข่าวไปสำรวจพื้นที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกันหน่อยว่าคนไทยไปท่องเที่ยวต่างประเทศในช่วงปีใหม่นี้มากน้อยขนาดไหนนะคะ ติดตามบรรยากาศได้จากคุณมาสิรีกล่อมแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ พื้นที่ชั้น สี่ ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ เต็มไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ต่างๆ ที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวในช่วงวันหยุดเทศกาลนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะก็เลือกเดินทางไปเที่ยว
ต่างประเทศเพราะว่ามีราคาทัวร์ที่ถูกค่ะ ปราณีกลัดหว่างชาวกรุงเทพมหานครเลือกเดินทางไปกับบริษัททัวร์ไปเที่ยวประเทศอุซเบกิสถานค่ะ
ระยะเวลา หก วัน ห้า คืน ในราคารวมทั้งหมดประมาณ สี่หมื่น บาท
จองล่วงหน้าก่อนการเดินทางหนึ่งเดือนเท่านั้น เพราะว่าเป็นราคาโปรโมชั่น
ที่ตัดสินใจเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เพราะเมื่อคำนวณราคาไปเที่ยวไทยบางทริปแล้ว
ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากนักค่ะ ซึ่งวันนี้เราประมวลแล้วว่าสถานที่ที่เราชอบเหมาะสมกับราคาที่เราจะต้องจ่าย โดยการที่ว่า
เราคำนวณจากสถานที่และบวกค่าเครื่องบินบวกค่าเดินทางในประเทศเขา ก็ถูก พอๆกับที่เราจะเที่ยวในกรุงเทพ จากกรุงเทพไปต่างจังหวัดที่ขึ้นเหนือล่องใต้อะค่ะก็พอๆกันฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสที่เราจะได้ไปก็ขอไปเที่ยวต่างประเทศก่อน ขณะที่โกศลอาริยวงศ์ชาวกระบี่รายนี้เลือกใช้เวลาวันหยุดปีใหม่กับทริปเกาหลี ห้า วัน สาม คืน ในราคา สี่หมื่น บาทค่ะ
แต่โกศลจะเลือกราคาและโปรแกรมที่ไม่ถูกและแพงจนเกินไป เพราะต้องการได้รับบริการที่ดี
ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้สมาคมไทยบริการท่องเที่ยวประเมินว่าคนไทยจะไปเที่ยวต่างประเทศราว แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านคนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ขณะที่ตลอดปีนะคะคาดว่าจะอยู่ที่ แปด ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อยู่ที่ เจ็ด ล้านคน
ส่วนบรรยากาศภาพรวมที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขณะนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการให้ความช่วยเหลือทุกๆจุดค่ะ
ส่วนท่านใดที่กำลังเดินทางออกจากบ้านนะคะ เพื่อมายังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อย่าลืมเผื่อเวลาเดินทางสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะ เพราะณขณะนี้นะคะ บางเคาน์เตอร์ที่ให้บริการแถวก็เริ่มยาวแล้วค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ